ทุเรียนกันหน่อยค่ะวางขายตั้งแต่ช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาแล้ว
กลางเดือนที่ผ่านมาจนถึงวันนี้คุณทานไปกี่รอบแล้วคะ

แต่ที่แน่รู้ว่าปีนี้ทุเรียนราคาดีมาก
ใช่ค่ะต่ำสุดในกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
พอมีราคาขึ้นแบบนี้ก็มีโจรคิดว่า
ทุเรียนเนี่ยเป็นทองคำแล้วล่ะ

ก็เลยไปขโมยนะคะเกิดขึ้นที่แผงขายทุเรียน
หน้าร้านขายทุเรียนที่จังหวัดจันทบุรีมีโจรสองคน
เขาย่องคนนึงนี่ย่องไม่ค่อยต่ำเท่าไหร่

ส่วนอีกหนึ่งคนคลานมาเลยค่ะ

คือเขาไม่รู้ใช่ไหมว่ามีกล้องวงจรปิด
เพราะว่าก่อนหน้านี้ร้านนี้เขาก็เคยโดนขโมยเหมือนกัน
แต่ตอนนั้นไม่มีกล้องวงจรปิด

โดนขโมยแบบนี้เพราะว่าเขาไปลงทุนหลักแสนบาท
ใช่นะคะก็คือราคาแพงการลงทุนก็แพงไปด้วย
เขาได้ไปทั้งหมดครั้งนี้แปดลูก
ราคาก็ประมาณ แปดพัน บาทนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่แผงขายผลไม้ริม
ถนนในตำบลโคกปีบอำเภอศรีมโหสถ

มีคนนึงเดินเข้าไปก้มไปหยิบเอาไป

ซึ่งทุเรียนเหล่านี้เตรียมที่จะเอาไปขาย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ซึ่งเจ้าของร้านก็คือนางรมอินทวง

บอกว่าซื้อทุเรียนหมอนทองมาจากตำบลไม้เค็ด
อำเภอเมืองปราจีนบุรี หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลกรัม
จะเตรียมขายซื้อมาตั้งสองแสนกว่าบาทเนี่ย
เอาวางเตรียมไว้ที่แผงค้าอยู่หน้าบ้านตัวเอง

เคยถูกโจรเข้ามาขโมยไปละหนึ่งเข่ง

เพราะว่าก็ไม่มีหลักฐานอะไรไปให้ตำรวจนะคะ
โดนครั้งนั้นครั้งเดียวตัดสินใจเลยค่ะ

แต่ก็ยังถูกขโมย
คนนี้เข้ามาขโมยทุเรียนหมอนทองแปดลูก

ซึ่งทุเรียนที่ขโมยไปเนี่ย
คือเจ้าของร้านเขาบอกที่เอาไปมันดิบนะ

เอาที่มันสุกเอาที่มันพร้อมกินเลยไหมคุณโจรค่ะ

แม้ว่าจะโดนขโมยทุเรียนไปเกือบหมื่นบาทนะ

ซึ่งนอกจากนี้เจ้าของทุเรียนก็บอกว่า

เอาไปเป็นหลักฐานให้ตำรวจสภศรีมโหสถ
เพื่อติดตามจับกลุ่มโจรสองคนนี้
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ